สาเหตุที่ให้สัมภาษณ์ข้างนอกเนื่องจากว่ามันมีการออกข่าว ตำหนิผมข้างนอกนะฮะ

ขยายข่าวไปทั่วประเทศ แล้วก็หนังสือพิมพ์สื่อก็ไปออกข่าวทั่วประเทศ
ผมก็เลยอธิบายให้ที่ประชุมฟังว่า อะไรเป็นอะไรวันนั้นนะ
ก็พูดกันที่ประชุมแล้วก็ท่านบัญญัติเองก็เห็นว่าอะไรทั้งหลายเนี่ยควรจะพูดกันในห้องประชุม
ซึ่งผมก็เห็นด้วยแต่ผมบอกกรณีนี้เนี่ยเขาเอาเรื่องผมเนี่ยไปพูดข้างนอกให้เสียหาย
ผมก็เลยขออนุญาตที่จะชี้แจงว่าเรื่องมันเป็นมาอย่างไร
เสร็จแล้วก็ คุณพีรพันธ์เขาก็ปฏิเสธว่าไม่ได้หมายถึงผมนะ ไม่ได้หมายถึงผม
แต่จะหมายถึงใครใคร มีปัญหาว่าหมายถึงตัวเองก็แล้วแต่
แต่ผมก็เลยบอกว่าทั้งหมดนี้อ่านแล้วก็รู้ว่าหมายถึงผม
ก็พูดให้ฟังอย่างนี้สองครั้งนะครับ
ก็จบครับจบหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องที่ท่าน สาธิต นำเรื่องที่วัชระไป ไลน์ออกข่าว
แล้วก็ สาธิตก็ขอบคุณผมที่ผมปรามผมห้ามอุจจาระ
เสร็จแล้วจบฮะ เรื่องทั้งหมดนี้ก็จบ
พอจบแล้วท่านหัวหน้าจุรินทร์เนี่ยก็ถามที่ประชุมว่ายังพอมีเวลาไหม

ผมก็เลยขออนุญาตท่านจุรินทร์ว่าถ้างั้นผมขออนุญาต ไปเชียงใหม่
ผมก็ออกจากห้องประชุมไปเชียงไปเชียงใหม่ครับไปหาเสียงที่เชียงใหม่
กลับมาเมื่อคืนตอนดึกเนี่ยครับนี่คือย่อๆนะครับ
แต่ว่ารายละเอียดนี่เดี๋ยว อาจจะขอให้ท่านโฆษกเนี่ยได้อธิบายให้พวกเราฟัง
เพราะโฆษกอยู่ในห้องประชุมตลอด ทุกคนอยู่ห้องประชุม
ที่เข้าใจว่าผมนี่หนีออกมาอะไรต่างๆถูกตำหนิไม่มีครับไม่มีใครตำหนิ

ไม่ชอบใครนี่ก็เป็นเรื่องภายในส่วนตัวแต่ละคนคนนั้น
ก็อย่าไปยกมือไหว้กันอย่าไปนับถือกันไอ้นี่ไม่เป็นไรนะครับ
แต่การไปประจานข้างนอกโดยเรื่องที่ไม่จริง มันเป็นเรื่องที่เสียหาย
ผมมีอิทธิพลมีบารมี ผมเข้าใจว่าการผลออกมาเนี่ยอาจจะไม่พอใจนะฮะ
แต่ว่าผมก็บอกด้วยซ้ำไปว่าถ้าผมมีบารมีเนี่ยผมอาจจะสามารถทำอะไรมากกว่านี้
หมายถึงว่าถ้าผมไปแทรกแซงเนี่ยนี่ขนาดจังหวัดตรังแท้ๆนี่ผมยังไม่ไปยุ่งเลย
สาธิตเนี่ยเขาเลือกใครก็ได้ผมยังไม่ไปขอร้องเลย
เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ไปใช้อะไรที่ไปบีบบังคับให้ใครเลือกใคร
แต่ผมบอกผมเลือกจุรินทร์นะผมเลือกจุรินทร์เพราะผมไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่เลือกเขา
เพราะเขาอาวุโสที่สุดแล้วก็ความรู้ความสามารถเขาก็พอที่เป็นหัวหน้าได้
อันนี้คือเหตุผลและผมยังเคยบอกว่าสำหรับคุณกรณ์ คนอื่นนั้นเนี่ย
วันหนึ่งคนเหล่านี้ก็คงมีโอกาสได้เป็น โดยวัยวุฒิโดยคุณวุฒิความสามารถคนเหล่านั้นก็มี
แต่บังเอิญมันเป็นหัวหน้าพร้อมกันไม่ได้ตอนนั้นเอง นี่เราก็เลือกว่าใครมาเป็นก่อน
ผมยังเคยบอกคุณกรณ์ว่าเหมือนกับท่านจุรินทร์เนี่ย
มาถางป่าให้คนต่อไปได้เข้ามาสะดวกขึ้น เพราะวันนี้มันเป็นสภาพที่พรรคแพ้เลือกตั้งมากมาย
พวกเราทั้งหลายก็ต้องช่วยกันนะกับ
เรื่องนี้ จะให้บานปลายไหมคะ โอเคครับ เอ่อ
นี่บานปลายหรือไม่บานปลายมันอยู่ที่ว่าใครพูดความจริงหรือไม่พูดความจริง
อยู่ที่ต้องยึดความจริงเป็นหลักครับว่าเรื่องมันเกิดขึ้นจากอะไร
ผมต้องพูดในพรรคในที่ประชุม และผมต้องให้สัมภาษณ์เพราะว่า
ข่าวผมเนี่ยมันออกไปทั่วประเทศ สื่อเนี่ยไปเล่นกันทั่วประเทศ
แล้วเจาะจงมาที่ผม ก็หมายความว่าสื่อนี้อ่านข่าวแล้วก็รู้ว่าหมายถึงผม
ผมไม่มีอะไรนะผมบอกในที่ประชุมวันนั้นด้วยซ้ำว่า
ตัวผมเนี่ยไม่มีอะไรกับท่านพีรพันธ์แต่ผมพูดเนี่ยทั้งหมดเป็นเรื่องที่
ไม่อยากให้เหตุการณ์ข้างนอกเข้ามาแทรกแซงภายในนะผมอุตส่าห์พยายาม
ติดต่อคนต่างๆเพื่อสกัดกั้นเหตุนี้ไม่ให้เกิดขึ้น
ถึงขั้นโทรศัพท์ไปหาท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานคร เพราะมันมีข่าวออกมา
ทำนองว่าเงินเนี่ยอาจจะผ่านไปที่ทางคนในกทม ผมโทรไปเรียนท่านเลยนะ
ส่วนตัวว่าเผื่อช่วยสกัดหน่อยแต่ท่านก็บอกว่าเออเรื่องนี้ท่านไม่เคยทราบเลย
ไม่ใช่ท่านบอกว่าไม่มีมูลนะไม่ใช่นะที่ข่าวออกมาว่าท่านบอกไม่มีมูลไม่ใช่
เราน่าจะต้องทำอะไรเราไม่ทำอะไรกันเลยหรือเพื่อสกัดกั้นสิ่งเหล่านี้
ใครเป็นหัวหน้ามาตามครรลองเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครั
ไปทำอะไรอะไรอย่างนี้มันมันผิด
ส่วนเรื่องการตั้งรัฐบาลนั้นเป็นคนละเรื่องกันนะ

กรรมการชุดใหม่เขาจะตัดสินเองว่า
ควรจะเป็นรัฐบาลหรือไม่ร่วมหรือไม่หรือไม่ร่วม
หัวหน้าพรรคเพราะเป็นหนึ่งเสียงเหมือนกับผมและคนอื่นๆ
ไม่ใช่หัวหน้าพรรคเองจะ สั่งใครได้

เพราะฉะนั้นการเป็นจะร่วมไม่ร่วมรัฐบาล
เป็นอีกประเด็นหนึ่งส่วนเรื่องการเลือกกรรมการว่า

ไม่อยากให้มารวมว่าถ้าเลือกคนนี้ต้องเป็นรัฐบาล

มีข่าวว่าท่านสกัดสกัดเรื่องของการร่วมรัฐบาล ผมไม่ฮะผม

ผมพูดเพียงเรื่องว่าผมไม่ต้องการให้ ภายนอก
ไม่ว่าเงินหรืออะไรก็ตามเข้ามาแทรกแซงภายในในนี้
ขอให้สมาชิกเขาตัดสินกันไป
ตามครรลองของระบอบพรรคประชาธิปัตย์ที่ควรจะเป็น
ในอดีตเขาก็เป็นอย่างนี้ฮะช่วงหลังนี่มันก็แปลกๆไป

กรณีผมต้องกราบเรียน หม่อมเจ้าจุนเจิมนะครับ
ผมเคารพนับถือท่านเป็นส่วนตัวมาก

เมื่อไหร่ท่านชวนจะเขียนรูปให้ผมแล้วก็ดีกัน
แต่ว่าออกมาข่าวที่ท่านให้สัมภาษณ์ออกมาว่า
คล้ายๆว่าคนอื่นเนี่ยมีปัญหา

ผมก็บอกว่าโดยส่วนตัวนี้ผมก็เคารพท่านนะฮะ
แล้วท่านก็ดีกับเรามาก เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าผมจะร่างหนังสือ
ผมก็ร่างเอาไว้แล้วครับแต่ราชาศัพท์มันไม่ค่อยถูกนักก็เลยมาปรับปรุง
ว่าจะกราบเรียนให้ท่านทราบว่าภายในพรรคเนี่ยมีความเชื่อมั่นยึดมั่นในแนวทางการปกครอง
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุขและพรรคนี้ก็เชื่อเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตลอดมา เจ็ดสิบ กว่าปี
เราไม่มี เราไม่มีคนประเภทแปลกปลอมเข้ามาอย่างที่มีการ อย่างที่ท่านรับสั่งมา
ไม่มีคนแปลกปลอมมีอีแอบหัวหอกหัวขาวหัวดำผมก็ไปหัวสีเทานะครับ
บอกว่าไม่มีความคิดเรื่องอย่างนั้นเพราะอยากให้ท่านเข้าใจให้ถ่องแท้
ก็เลยคิดแล้วก็หารือกับพวกว่าเออถ้างั้นเราดีกันเรากราบเรียนท่านเป็นส่วนตัวดีกว่า
ว่าทั้งหมดเนี่ยผมยืนยันว่าไม่ว่าท่านอภิรักษ์คุณกรและคนอื่นๆก็ตามในพรรคเนี่ย
เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในระบบประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์เป็นประมุข
และเคารพสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหมือนกัน อันนี้อันนี้เราต้องไปอ่านถ้อยคำที่ท่านพูดแล้ว
เราจะรู้ว่าอันนี้เสียหายมากนะรุนแรงมากซึ่งเขาไม่ควรจะยิ่งเฉย
ควรจะได้ทำความเข้าใจแต่ไม่ใช่ไปโต้ตอบด่าท่านนะผม
ผมก็ไม่เห็นด้วยแต่ผมว่าท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็ท่านคงถ้าเราได้ทำความเข้าใจท่าน
ผมเชื่อว่าท่านเข้าใจเพราะท่านก็ดีกับเรามาตลอดเวลา
ผลโหวตกันว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลเนี่ยไม่ว่าออกมาไงท่านเคารพ มติเอ่อ
มันต้องกรรมการกับหัวหน้ากรรมการกับสสเขาจะลงมติ
อันนี้โดยผู้ใส่แล้วโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็เป็นมติ
แล้วของเราก็ไม่เคยเบี่ยงเบนเป็นอย่างอื่น
เพียงแต่ว่าในอดีตเนี่ยมันเคยร่วมและไม่ร่วม
สมัยท่านเกรียงศักดิ์เชิญเนี่ยเราก็ไม่ร่วม
สมัยป๋าเปรมเนี่ยเราไปร่วม สมัยท่านชาติชายเราก็ไปร่วม
แต่วันหนึ่งเมื่อมันมีข่าวบุฟเฟ่คาร์บอเนตนึกออกไหมครับ

อันนี้คือเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาซึ่งก็ไม่ผิดปกติอะไร
เพราะพรรคก็ต้องรักษาเกียรติยศชื่อเสียงพรรคด้วยว่า
ไปร่วมแล้วเกิดว่าคนที่ร่วมนั้นมีปัญหาทุจริตโกงกิน
พรรคจะไปสนับสนุนให้คนโกงกินอย่างนี้มันก็ไม่ได้

แต่ต่อไปนี้เนี่ยผมคิดว่าก็แล้วแต่กรรมการบริหารและ
หัวหน้าพรรคกับสสเขาจะมีความคิดความเห็นอย่างไร

ถ้าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเห็นไม่เห็นด้วยรวนกันตีกันอย่างนี้ก็ไปไม่รอด
ขอให้เข้าใจนะครับว่าเรื่องทั้งหมดกรณีคุณพีรพันธ์เนี่ย
โดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่เคยมีอะไรกับคุณพีรพันธ์ผมไม่เคย ไปว่าไปอะไรก็ส่วนตัว
แต่ผมสกัดภายนอกไม่ให้พรรคอยู่ภายใต้อิทธิพลของเงินหรืออะไรก็ตาม
เพียงเพื่อเอาคนของเขาเข้ามาครอบงำพรรคแล้วเพื่อใช้เป็นประโยชน์ในทางอื่น
ผมไม่เห็นด้วย เพราะผมคิดว่าแนวของเราอยู่มาได้ทุกวันนี้เพราะเรายืนหยัดอยู่ในหลักที่เราเชื่อเรื่องประชาธิปไตย
เมื่อเราต่อต้านการซื้อเสียงข้างผมเป็นคนต่อต้านซื้อเสียงข้างนอกตลอดมา
แล้วข่าวที่มีกระแสท่านมีชื่อท่านเป็นประธานสภาอยากให้ท่านชี้แจงนิดนึง อยากให้ท่านไปเป็นประธานสภาเอ่อ
อันนี้ผมไม่ทราบเลยมายังไงนะฮะ
ผมกลับเมื่อคืนตอนดึกเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะครับ
เมื่อก่อนเราพูดเรื่องประธานกันว่าถ้าบังเอิญว่าประชาธิปัตย์ได้มีส่วนในการเลือกประธานสภาเนี่ย
คนที่เหมาะที่สุดก็คือท่านบัญญัติ
ผมไม่ไม่ได้พูดถึงผมนะครับ เพราะผมเป็นมาแล้วฮะ
และผมผมเนี่ยอยากจะอยู่ในพรรคเพื่อช่วย น้องๆที่สอบตก
ขอพูดตรงๆ ผมคิดว่าผมจะมีส่วนช่วยน้องๆที่สอบตก
หรือทำยังไงเพื่อนที่ได้มาเที่ยวนี้อย่าสอบตกในวันข้างหน้า
จะช่วยเขาอย่างนี้โดยออกไปด้วยวิธีการของเราก็คือการที่ไปถึงประชาชน
นี่คือเป้าหมายของผมที่อยากจะทำผมถึงรีบไปเชียงใหม่เพราะกะว่า
ถ้าสมมุติเชียงใหม่ได้คะแนนดีขึ้นหน่อยนะครับ ดีขึ้นหน่อย
มันจะทำให้บัญชีรายชื่อเพิ่มอีกหนึ่งคนอันดับที่ ยี่สิบ
คือคุณจิตทัศน์ ก็จะมีโอกาสได้ขึ้นมา
ก็เลยพวกเราก็เห็นว่าเราไปดูคะแนนแล้วครับดูคะแนน
เมื่อวานนี้เราอยู่ในพื้นที่เลย พื้นที่นี้เราได้หกคะแนน
ผมก็ปราศัยกับชาวบ้านเมื่อวานหวังว่าเที่ยวนี้ได้มากกว่า
เจ็ดนะหวังว่าอย่างนั้นเผื่อว่าคะแนนมันจะดีขึ้น
แล้วบอกเขาตรงๆว่าคะแนนเราต่ำมาก

ความหวังเนี่ยจะได้เป็นผู้แทนเนี่ยก็ไม่ง่ายหรอก
แต่ว่าความหวังว่าคะแนนจะเพิ่มขึ้น
เพื่อบัญชีรายชื่ออันดับที่ ยี่สิบ มีโอกาสเนี่ยเป็นไปได้

ว่าถ้าถ้าท่านก็ไม่รับใช่ไหมคะถ้าเสนอชื่อท่าน บัญญัติใช่ไหมคะ เอ่อ ไม่ไม่
คือหมายถึงพูดภายในกันว่า

ต้องไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือก ประธานสภาเนี่ย

คนที่เหมาะสมก็คือท่านบัญญัติบรรทัดฐาน

ก็มีหลายคนรวมทั้งคนที่สอบตก

ก็เป็นคนแม่นหัวหน้าอดีตหัวหน้าพิสิทธิ์เนี่ย

เรื่องผมเนี่ยไม่เคยมีการพูดกันครับ

ประชาชนส่วนหนึ่งและออกมาเท่า

นะ โอเคเอ่อ อย่า แต่ถ้าพรรคที่ เป็นแกนนำเขาเสนอชื่อคุณชวนแล้วพรรคที่เขา จัดตั้ง
อย่าสมมุติเลยอย่าไปทั้งสมมุติฐานอะไรเลยนะครับ
วันนี้มีการประชุมกรรมการสสเขาจะคิดยังไงเนี่ย
รอคอยฟังเขาอีกทีหนึ่งครับ